ต่อกันที่ซากหมูประหลาดถ้าไม่ประหลาดเราไม่เอามาให้ดู
คือมันมีใบหูกับงวงเนี่ยเหมือนช้าง

นั่นน่ะสินะฮะคือชาวบ้านเขาเชื่อเลยอย่างนี้มาแบบนี้ให้โชคให้ลาบแน่
บ้านเลขที่ต้องมานะครับซากหมูประหลาดตัวนี้นะครับมีลักษณะเหมือนกับลูกช้าง
คือมีงวงและมีใบหูใหญ่แล้วมีเท้าที่แปลกไปจากลูกหมูธรรมดาครับ
ชาวบ้านจึงพากันเชื่อว่าน่าจะเป็นพระพิคเนธมาให้โชคให้ลาบ
และจะทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขด้วยนะครับ
ด้านนางเต็งกวยเจ้าของลูกหมูประหลาดเล่าบอกว่าลูกหมูตัวนี้นะ
ตัวผู้ลำตัวสมบูรณ์กีบเท้าคู่หน้าและคู่หลังยาวโค้งงอนหูใหญ่เหมือนหูช้าง
แล้วก็ใบหน้ามีงวงยาวออกมาประมาณสักนิ้วหนึ่งได้แถมมีลิ้นยาวยื่นออกมาด้วยนะครับ
ซึ่งก่อนที่ลูกหมูตัวนี้จะเกิดนะเธอฝันนะ ฝันว่าขี่ช้างอยู่ในเมืองสวรรค์ ฝันว่า โอ้
พอตื่นขึ้นมาเนี่ยก็พบว่าแม่หมูที่เลี้ยงไว้ตกลูกออกมาครับเป็นเจ้าหมูประหลาดตัวนี้
โดยแม่หมูตกลูกทั้งหมดสี่ตัวครับเมื่อช่วงค่ำวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมานี้เอง
แต่ลูกหมูตัวที่มีงวงเหมือนช้างเนี่ยออกมาเป็นตัวสุดท้ายจึงเอามาเลี้ยงดูที่บ้าน
เพราะว่าเกรงว่าปล่อยไว้กับแม่หมูเดี๋ยวมันจะเหยียบตายซะ
แต่ปรากฏว่าพอเอากลับมาที่บ้านได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับนะฮะลูกหมูตาย
เธอจึงทำความสะอาดแล้วก็นำมาวางไว้บนหิ้งบูชาเพราะถือเป็น สิ่งสิริมงคลของครอบครัว
พอเพื่อนบ้านทราบข่าวนะครับก็พากันมาดูนะครับ

โดยส่วนใหญ่บอกว่าเตรียมนำบ้านเลขที่นะฮะ

ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันในงวดที่จะถึงนี้ด้วยครับ
มันก็แปลกดีนะ